ข่าวต่อไปนี้ถ้าเกิดว่ามีคำไม่สุภาพ

เพราะว่าช่วงสองวันที่ผ่านมา
มันมีการแชร์ประกาศของกศชมาฉบับหนึ่ง
หลายคนก็สงสัยที่บอกว่าให้พูดคำว่ามึงกู
แล้วก็ไอ้จุดได้

เอาที่ไม่ได้ใช้ออกโทรทัศน์หรือพูดในรายการต่าง

คือไม่สุภาพไม่ว่ามันผิดกฎหมายด้วย

ให้สามารถพูดคำว่าไอ้จุดได้ เฮียเฮีย
ประมาณนั้นคือพูดได้ถ้าไม่บ่อย

ทีนี้มันก็โอ้โหสังคมก็แชร์ว่ามันเหมาะสมหรือเปล่า
มันเป็นรายการประเภททอคือชมได้ทุกเพศทุกวัย
แล้วพูดคำว่าไอ้แบบนี้เหมาะสมไหม

ล่าสุดไปฟังว่าเขาชี้แจงอย่างไรคุณผู้ชม
พลโทพีรพงศ์มานกิจกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ

ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการด้านผัง
รายการและเนื้อหารายการกศชบอกว่า

ยังไม่มีอะไรที่เกินเลย

เนื้อหารายการหากทำผิดก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่ากสทช ให้ใช้คำหยาบคายออกอากาศได้บางครั้ง
คือไอ้เฮียเนี่ยนะฮะออกได้บางครั้งเนี่ยประธานคณะอนุกรรมการบอกว่าจะพิจารณาตามบริบทโดยภาพรวม
เช่นรายการตลกซิตคอมต่างอาจจะมีการหลุดคำหยาบคายไปบ้าง
แล้วที่มาที่ไปของปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็ที่มาของจดหมายที่ออกมาจากกศธช.
ที่อนุญาตให้ใช้คำว่าไอเฮียได้เนี่ยคือมีอาจารย์ท่านหนึ่งของนิด้า
เขาเนี่ยดูรายการซิตคอมกับลูก แล้วปรากฏว่ารายการซิตคอมเนี่ยโอ้โหโทษนะคะคุณผู้ชม
มีทั้งกูมึงแล้วก็ไอเฮียออกมา ค่อนข้างที่จะเยอะมากห้านาทีเนี่ยเขานับได้หลายคำ เยอะมาก
เขาก็เลยทำหนังสือไปที่กศธชไปทวงถามว่าทำแบบนี้มันได้
เพศทุกวัยนอกจากคำนั้นมันก็มีมึงกูออกมาเยอะมานะฮะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดมีออกมาแล้วช่องเซ็นเซอร์ไปแล้ว
แต่ว่ายังมีหลุดออกมาบ้างก็ต้องพิจารณาตามเจตนาที่นำเสนอไป
ว่าคุณปล่อยหลุดจริงหรือว่าคุณไม่เห็นหรือเปล่าแบบนั้นนะฮะ
อย่างที่คุณปุ้ยบอกคุณผู้ชมก็คือมันเกิดขึ้นกับรายการ
คือเป็นซิตคอมบางรักซอยเก้าทับหนึ่ง
ไม่เหมาะสมกับเรททอทหารก็คือเป็นรายการที่เหมาะสม
สำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัยที่มีการออกอากาศทางช่อง
รายการช่องหนึ่งนะฮะแล้วก็ทางคณะอนุกรรมการเนี่ย
เรียกช่องดังกล่าวไปชี้แจงทำความเข้าใจ
แล้วก็ลงโทษด้วยการตักเตือนไปก่อนหน้านี้แล้ว
พร้อมทั้งยืนยันว่ากศชไม่มีนโยบายให้รายการ
โทรทัศน์ทุกประเภทใช้ถ้อยคำหยาบคายไม่สุภาพ
นำเสนอออกอากาศหากตรวจสอบพบหรือมีการร้องเรียน
จะเชิญแต่ละช่องรายการไปชี้แจงข้อเท็จจริง
ส่วนบทลงโทษเป็นไปตามขั้นตอนก็คือ
เตือนปรับพักใช้แล้วก็เพิกถอนใบอนุญาต

หลายคนก็กลับไปอ่านหนังสือฉบับนั้น
มันไม่ตรงกันกับที่ชี้แจงล่าสุด
ในหนังสือฉบับก่อนหน้านี้คือดูแล้วเหมาะสมกับเนื้อหารายการ
คือให้พูดได้ถ้าพูดไม่บ่อยก็คือตามเลสของรายการ
คนก็เลยสับสนว่าอ้าวแล้วจะยึดแบบไหน
อะไรพูดได้ไม่ได้ถูกต้องไม่ถูกต้อง
แต่สุดท้ายแน่นอนผมว่าทุกคนมีจัญญาบันในการทำงานสื่อ
เราไม่พูดคำแบบนั้นแน่นอนอยู่แล้วในรายการโทรทัศน์นะฮะ